คุณผู้ชมคะที่นครปฐมนะคะวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ช่วงบ่ายค่ะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมีรถกระบะคันหนึ่งเนี่ย
ก็ไม่รู้อีท่าไหนล่ะคือกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ได้นะ
แต่คือรถคันนี้ตกคลองลงไปแล้วไม่มีใครรอดชีวิตเลย
คือเสียชีวิตไปทั้งหมดห้าศพมีเด็กเล็กด้วยมีผู้หญิงด้วยนะคะ
ซึ่งเนี่ยคุณผู้ชม อยู่ก็ไหลตกลงไปแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็ไม่มีใครแบบออกมาจากรถได้อะค่ะ
ตอนนี้ก็คือตำรวจยังคงสืบสวนอยู่นะคะว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยคืออะไร
แต่ทางญาติเองก็บอกว่าไม่ได้ติดใจก็เข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุ
ก็เตรียมที่จะทำพิธีศพตามศาสนากันแล้วนะคะ
ทีมข่าวเนี่ยลงไปในที่เกิดเหตุนี้ด้วยนะคะ
ก็ไปเจอญาติกับผู้เสียชีวิตที่เขามาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
มีการนำเอาน้ำแดงขนมนมกล่อง
แล้วก็เสื้อผ้าของผู้เสียชีวิตมาประกอบพิธีด้วย
ใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีค่ะ
แล้วก็เดินทางไปติดต่อรับศพที่โรงพยาบาล
เพื่อนำศพมาประกอบพิธีทางศาสนา
อันนี้ก็คือภาพของรถกระบะที่เกิดอุบัติเหตุ
อย่างที่บอกมันเกิดขึ้นตอนบ่ายของสิบหกกุมภาพันธ์นะคะ
เขาบอกว่าเป็นอุบัติเหตุที่
ตกคลองบางกระอุ่นหน้าบริษัทจาตันกรุ๊ป
จำกัดตำบลวัดสำโรงอำเภอนครชัยศรี
อันนี้เป็นบรรยากาศที่ญาติญาติเนี่ยนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ก็ตามหลักความเชื่อของศาสนานะคะ
ว่าถ้าผู้เสียชีวิตที่อาจจะเสียชีวิตแบบ
ไม่ทันตั้งตัวหรือว่าเสียชีวิตไม่ดีตายโหงอะไรแบบนี้ค่ะ

ก็ต้องเอาพระมาเชิญโดยวิญญาณกลับไป
ใช่ญาติญาติก็มาทำพิธีกันไปนะคะ
ซึ่งเขามีการแบ่งการจัดพิธีสามวัดด้วยกันค่ะ
ที่วัดมงคลประชารามในตำบลคลองโยอำเภอพุทธมนตรเนี่ย
สาราสุนทรญาติเป็นสถานที่ตั้งศพของเด็กหญิงจิรนัน
กัณหาวัยห้าขวบเด็กหญิงยามาซับมักวัยสองขวบ
แล้วก็นางพิสมัยบุญเจริญวัยสี่สิบสามปีนะคะ
ทีมข่าวได้ไปพูดคุยกับนางสาวเจนจิราอยู่เรืองศรีวัยยี่สิบสามปี
แม่ของเด็กทั้งสองคนค่ะก็บอกว่าทำใจไม่ได้เลย
เพราะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยพรากหัวใจเขาไปสามดวง

ลูกสาวสองคนแม่อีกหนึ่งคนไปหมดเลย
แต่ญาติญาติก็คุยกันแล้วนะคะว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว

ซึ่งสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้จะเกิดจากอะไรเนี่ย

เพราะตำรวจเองก็ยังไม่ได้แจ้งผลตรวจของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเลย
ถ้าสำหรับหนูอะเสียทั้งแม่ทั้งลูกอะมันคือทั้งชีวิตอยู่แล้วเสียเพื่อนไปด้วยมัน มันก็ มันก็ไม่มีอะไรมาแทนได้อะมันก็เสียใจอยู่แล้วแต่มันไม่รู้จะทำไงคนอยู่ก็ต้องอยู่ แต่เบื้องต้นนี่ก็คือทางครอบครัวของคนขับรถก็คือสนิทกันทุกคนใช่ไหมฮะ เออ คือนับ นับถือ ใช่ค่ะ ก็รู้จักกันมาเป็น
เป็นญาติกันใช่ไหมแล้วเบื้องต้นจะมีการสวด

ส่วนศพของนายวรวิทย์สวัสดิ์วงวัยยี่สิบสองปีคนขับรถเนี่ยนะคะ
ญาติก็นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสำโรงในอำเภอนครชัยศรี
ส่วนศพนางสาวสิริทราอินทศิลป์
แฟนสาวของนายวรวิทย์ก็นำไปประกอบพิธีที่วัดหนองงูเหลือม
ซึ่งสองครอบครัวนี้ยังคงอยู่ในอาการโศกเศร้า
แล้วก็ไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะคะ
สำหรับความคืบหน้าของคดีเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวสอบถามไปที่พนักงานสอบสวนสพนครชัยศรีเจ้าของคดีค่ะ
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยยังไม่ได้รายงานผลการตรวจสอบมานะ

แต่จากการตรวจสอบพยานแวดล้อมแล้วก็ที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้แล้วเนี่ย
มันไม่เห็นรอยเบรกตั้งแต่แรกเลยค่ะ
คือรถมาเรื่อยไม่ได้มีการเบรกหรืออย่างไรเลย
ก็เลยตั้งประเด็นการเกิดเหตุเอาไว้สองประเด็นด้วยกันก็คือ
หนึ่งคนขับรถอาจจะเกิดอาการวูบขณะขับรถ
หรือสองคนขับอาจจะก้มหยิบสิ่งของอะไรหรือว่าอาจจะทำอะไรอยู่จนสายตาเนี่ย

ไม่ได้มีการเบรกไม่มีอะไรตัดหน้าไม่มีการแบบ
สะบัดลงไปอย่างนี้นะคือมันวิ่งตรงเข้าไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่คือทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังต้องรอนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรายงานของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
จะสรุปออกมาว่ายังไงก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ ครับ